ดีหรือเปล่าสัปดาห์นี้จะพาคุณผู้ชมไปร่วมพูดคุยกับพี่โป่งหินเหล็กไฟ
ครั้งนี้พิเศษสุดเลยมาพร้อมกับลูกสาว
ซึ่งจะเป็นลูกไม้หล่นใต้ต้นเหมือนคุณพ่อหรือไม่ติดตามพร้อมกันค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้สบายดีหรือเปล่าของเราอยู่กับร็อกเกอร์ในตำนานค่ะ
พี่โป่งหินเหล็กไฟสวัสดีอีกครั้งหนึ่งค่ะ
โอ้โหวันนี้มามาเท่เลยนะคะโหต้องบอกว่ากี่ปีกี่ปีพี่โป่งก็ทรงผมทรงเดิมเลยนะพี่ ก็

แซวเล่นค่ะโหต้องยอมรับว่าเห็นหน้าพี่โป๋นี่ต้องเพลงนี้เลยค่ะ
ไอ้เธอมันคือนางแมวยุดไป

คือเพลงนี้คือรู้สึกไงบ้างคะที่แบบว่าใครเห็นพี่โป่งก็นึกถึงแต่เพลงนี้ตลอดเลย
เป็นเพลงที่แบบอยู่ในใจคนไทยตลอดเวลา

นะเพลงร็อกคลาสสิก ที่ที่ไปที่ไหนเวลาเล่นเราก็ต้องเล่นเพลงนี้ ค่ะอืม
ทุกครั้ง เพราะว่าคนนึกหน้า แมว ค่ะ อ๋อ
ถามถึงช่วงช่วงยุคที่แบบว่าร็อกเกอร์กำลังมาแรงยุคนั้นเป็นไงบ้างคะ
หินเหล็กไฟนี่ดังมากดังครับประเทศไทยเลยก็ว่าได้ ก็
ก็ใช่แหละช่วงนั้นนะก็ก็เต็มที่ไปแล้วก็

แล้วเราก็ออกมาแล้วเพลงนางแมวมันก็โดนใจหลายคน
ก็ฟังดูแล้วแบบกวนๆอะนะ

แล้วก็มีสาวเซ็กซี่มาเต้น
อะไรนะ ประกอบกัน มันประกอบกัน

มีวิธีรักษามาตรฐานยังไงบ้างคะ?
แบบในการชื่อเสียงด้วยค่ะ

ก็คือจริงแล้วถ้าเป็นนักร้อง

คิดไหมคะ อยากจะฝากเอ่อเขาเลยศิลปินร็อกเกอร์รุ่นลูกรุ่นหลานเลยค่ะ ก็สำหรับวงการน่าจะรวมๆนะเป็นวงการดนตรีก็เป็นบันเทิง
ก็ต้องระวังนิดหนึ่งเวลาเรา ช่วงเราบันเทิง

ถ้าเราบางทีตามตะวันตกตามฝรั่งมากไป

สังคมก็อาจจะยังไม่เปิดรับเต็มที่นะ
ก็พอดีพอดีผมว่าก็สวยงาม

แต่คนก็ลองไปแยกแยะวิเคราะห์เอาเองว่า

ก้าวออกไป ด้วยใจที่ศรัทธามั่นคง ไม่กลัวล้มด้วยฝันจะทุ่มเทหัวใจ เริ่มต่อฝันด้วยเรือทรงพลังยิ่งใหญ่ และเซอร์ไพรส์ไปกว่านั้นคุณผู้ชม

มีลูกสาวที่หน้าตาน่าเอ็นดูสวยมาก

น้องแองจี้สวัสดีด้วยค่ะอ่าพี่โป่ง

เนี่ย อ้าวลูกศิษย์ครับโอ้โห

ไม่ได้อยู่แซวเล่น
คือแองจี้ตอนนี้เป็นศิลปินใหม่
ค่ะเอาจริงเป็นลูกลูกสาวจริงป่ะคะ
เอ๊ะยังไง

คือทราบไหมคะว่าคุณพ่อเนี่ยเมื่อก่อน

อืม ชอบค่ะ ใช่แบบว่าเวลาไปโรงเรียนอะไร
เพื่อนๆคุณครูอะไรเงี้ยค่ะเขาก็ชอบแซวกันว่าแบบเอ้ยพ่อ

บอกว่าเนี่ยพ่อฝากมาขอลายเซ็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ

ว่าได้ได้ยินเพลงที่เราเปิดในรถ

ทรัพย์

ค่ะแล้ววันนี้ต้องขอบคุณพี่โป่งหินเหล็กไฟน้องอิงจี้นะคะ

เป็นร้านอาหารแบบครอบครัวสไตล์อบอุ่นนะคะ
ก็มากันได้มาแบบนี้ได้เลยนะคะ
วันนี้ต้องขอบคุณอีกทีนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ สวัสดีครับ

ยังไม่ได้ ธรรมเนียมประเพณีมันก็ยังไม่ให้พอดีพอดี
คุณพ่อห่วงดูแน่ที่สำคัญเป็นลูกไม้

ก็ลองไปเปิดฟังในยูทูปดูแล้วกันนะคะ